อีกหนึ่งวิธีการนะคะในการช่วยเหลือคนแบบภูมิปัญญาโบราณแบบพื้นบ้านก็คือ
การใช้เชือกลอยน้ำว่ากันว่าจะช่วยคนตกน้ำได้
ทำได้ยังไงแบบไหนไปดูกัน

เพราะบางครั้งโยนไปมือที่เราจับเนี่ยมันหลุด
พวกถุงมันก็จะไปหมดเชือกมันเบาเราก็ กรอกน้ำเข้าไปนิดๆเพื่อให้มีน้ำหนักการโยนนะครับเนี่ยเวลาเราโยนคือเรา
ไม่จำเป็นต้องว่ายลงไปช่วยเขา You know.

ลากเข้ามา เหมือนตกเบ็ดอะไรอย่างเงี้ย

เคียงลักษณะคล้ายกันเลยค่ะเป็นประโยชน์จริงๆแล้วนำไปใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม
บอกเลยนะคะว่ากรณีนี้เขาเป็นการสาธิตนะให้เห็นว่าการช่วยเหลือคนตกน้ำเนี่ย
แล้วจะทำยังไงในกรณีที่เราไม่สามารถลงไปช่วยได้
ก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ก็ได้โพสต์คลิปอธิบายถึงขั้นตอนการใช้งานอุปกรณ์ง่ายค่ะ
วิธีการก็คือนำขวดน้ำพลาสติกขนาดห้าลิตรมาเอาเชือกมานะคะมัดผูกใส่กัน
เติมน้ำเข้าไปสักขวดนิดนึงเพื่อให้มันมีน้ำหนักแล้วก็โยนไปให้ใกล้คนที่ตกน้ำมากที่สุด
เขาจะได้เกาะแล้วเราก็ลากสาวเชือกสาวเชือกมาก็สามารถช่วยคนได้แล้วนะคะ ครับ
แต่ต้องย้ำอย่างนี้ว่าขวดน้ำที่ใช้ต้องเป็นขวดน้ำที่บรรจุน้ำได้ขนาดห้าลิตร

ถูกต้องมันจะได้มีน้ำหนักนะคะแล้วก็มีพื้นที่บรรจุลมได้มันจะได้ลอยได้
ก็คือต้องบรรจุน้ำลงไปซะหน่อยให้มันมีน้ำหนักในการที่เราจะเครื่องมันออกไป
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็ต้องขอย้ำด้วยนะว่าหลักการของการช่วยคนตกน้ำเนี่ยมีอยู่สามข้อด้วย กัน ยัง ไงครับ

ท่องไว้เลยตะโกนโยนยื่นนะคะตะโกนก็คือตะโกนขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคนตกน้ำ ครับ
โยนคือโยนอุปกรณ์ สิ่งของอะไรที่ทำให้คนตกน้ำช่วยเกาะเอาไว้ได้นะ คะ เอออ่า
สุดท้ายยื่นก็คือยื่นอุปกรณ์ให้เขาได้เกาะ
มันจะเป็นไม้หรือเป็นอะไรที่เกี่ยวหรือรวมไปถึงเชือกแบบ
ให้เขาสาวกลับเข้ามานะคะ
ไอ้ สำคัญที่สุดไอ้ข้อสองเนี่ยแหละไอ้ โยนนี่แหละ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้ค่ะ

อย่าไปโยนแบบ โป๊ะตรงหัวเขานะ

จริงเพราะงั้นอย่าไปกะว่าอ้าวรับดีๆนะ
โยนให้แม่น โว เป๊ะ จมเลยครับ
ค่ะเอาแค่แบบเฉียดอยู่
เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีคนจมไม่ต้องให้คุณไป

ดิฉันไม่ไว้ใจการโยนของคุณเลย